ส่วนอีกเหตุการณ์นึงนี่จะพาไปดูเรื่องของลูกสาวเจ้าของเต็นท์รถ
เตรียมตั้งค่าหัวขโมยเนี่ยถึง ห้าพัน บาท
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่เต็นต์เนี่ยจับภาพตอนเจ้าลิซ่า
เจ้าของเต็นต์เนี่ยอยู่ดีถูกอุ้มไปเลยนะคะ

เจ้าของเต็นต์รถเจ้าของหมาด้วยเนี่ยบอกว่า
ให้เวลาสามวันนะเนี่ยค่ะมีรถมาจอดแล้วคืออุ้มมันไปอะ
ให้เวลาสามวันถ้าเอามาคืนจะไม่เอาความนะเขาบอกอย่างนี้นะคะ
ไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนเนี่ยนะคะมันค่อนข้างไกล
จอดอยู่ริมถนนหน้าบ้านซึ่งเปิดเป็นเต็นต์ขายรถยนต์มือสอง
ริมทางหลวงหมายเลขสองสามห้าศูนย์หนองหานกุมภาวะปีบ้านแชแลม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นสามกันยายน
ซึ่งจากคลิปจะเห็นนะคะคนที่นั่งหน้ารถเก๋ง
สีน้ำตาลอายุเก้าปีเศษขึ้นรถแล้วหนีไปเลยค่ะ
ผู้โพสต์บอกว่าเตือนภัยค่ะน้องหมาวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
เพราะว่าน้องเนี่ยแอบวิ่งออกจากรั้วในบ้านไปนะคะ
แต่มีหัวขโมยมาอุ้มขึ้นรถไปที่หน้าบ้านเลยค่ะขอความช่วยเหลือทีนะคะ
ต้องจัดการยังไงดีเบื้องต้นกำลังไปแจ้งความ
หมาที่อยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีทำใจไม่ได้จริง
และเขาไม่มีสิทธิ์จะมาอุ้มน้องหมาคนอื่นไปแบบนี้ค่ะนี่เจ้าของเขาโพสต์นะคะ
สาววิภาวันขันทแพทย์หรือน้องหมวยเจ้าของก็โหเปิดใจค่ะ
เสียงสั่นเลยนะคะน้ำตาคลอ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้านคือไปแค่ห้านาที
ลิซ่ามันก็เลยวิ่งตามมาส่งที่หน้าบ้านค่ะและทุกครั้งปู่เนี่ย
จะเป็นคนเรียกมันกลับเข้าบ้านแต่ปรากฏว่าวันนั้นปู่อยู่หลังบ้าน
ก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าลิซ่ามันคือมันวิ่งออกไปริมถนนตรงนี้นะคะ
แล้วกลับมาพบว่าเจ้าลิซ่าหายไปแล้วค่ะ สอบถามเพื่อนบ้านบอกว่ามีรถเก๋งสีขาวขับมาจอด
แล้วมีคนอุ้มขึ้นรถไป พอเปิดกล้องวงจรปิดดูเท่านั้นแหละค่ะ
ก็นั่นแหละจริงด้วยคนร้ายเป็นชายอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
เปิดประตูรถแล้วเดินลงมาอุ้มเจ้าลิซ่าไปก็เลยต้องนำคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ให้รีบเอามาคืนค่ะเพราะว่าหมาเราเลี้ยงมาจะสิบปีแล้วค่ะพี่คือเราก็ต้องรักก็ต้องผูกพันมันอะ ใช่พี่แล้วแบบ ถ้าแบบคุณจะเลี้ยงหมาสักตัวน่ะ ก็ต้องแบบถ้าอยากได้พันธุ์ดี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
ได้ไหม รักรักน้องจริงไหม ใช่ค่ะพี่
นี่แหละค่ะคือจุดประสงค์เดียวที่มีการมาโพสต์ก็คืออยากได้น้องหมา
รู้แล้วถือเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเธอ
มาตลอดไม่คิดว่าจะถูกขโมยพอรู้ว่าเจ้าลิซ่าถูกขโมยไปเนี่ย
ทุกคนในครอบครัวร้องไห้ค่ะแล้วเมื่อคืนเนี่ยเธอก็ร้องไห้
คิดถึงมันทั้งคืนจากนี้นะคะเธอบอกเธอให้เวลาคนร้ายสามวัน
ตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ก็คือ ห้าถึงแปด กันยายนค่ะ
จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ ทางตำรวจสภกุมภวาปีบอกว่า
ลงพื้นที่แกะรอยคนร้ายตามเส้นทางที่หลบหนีแล้ว
เพราะกลัวว่าคนร้ายอาจจะนำเอาน้องหมาเจ้าลิซ่าเนี่ย

เพราะคาดว่าหัวขโมยน่าจะรู้ตัวแล้วค่ะ
และอาจจะกำลังคิดหาทางอยู่ว่าจะเอาสุนัขมาคืนเจ้าของยังไงดี
คือดีไม่ดีอาจจะเอาไปปล่อยทิ้งไว้ที่อื่นไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ

คือถ้าเอามาคืนเป็นข่าวแล้วแบบนี้ก็เดี๋ยวนักข่าวมาทำข่าวอีก

แต่เจ้าของเขาบอกว่าถ้าเอามาคืนเขาไม่เอาความนะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้า